นายชวนหลีกภัยก็เลยสั่งการให้คณะกรรมาธิการชุดที่นำเอากลุ่มนี้มาแถลงข่าวเนี่ย
ต้องทำรายงานชี้แจงข้อเท็จจริงให้หน่อย
ส่วนทางด้านของสวเรียกร้องเลยบอกว่าดำเนินคดีเถอะข้อหาอนาจารเลยนะคะ
นายสรศักดิ์เพียรเวชเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรก็พูดถึงเหตุการณ์ที่มีการมาจูบปากกัน
ระหว่างการแถลงข่าวของคณะกรรมาธิการกิจการเด็ก เยาวชนสตรีผู้สูงอายุผู้พิการกลุ่มชาติพันธุ์

บอกว่าอันนี้เป็นเรื่องไม่เหมาะสมรับไม่ได้นะคะ
และทำรายงานต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรโดยทันทีตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ
ประธานสภาผู้แทนรัษฎรก็สั่งการให้คณะกรรมาธิการชุดดังกล่าวเนี่ย
ชี้แจงข้อมูลเพื่อพิจารณาว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไป
เบื้องต้นนะคะตามระเบียบไม่มีการกำหนดบทลงโทษไว้ชัดเจนในกรณีนี้
แต่ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการแก้ไขระเบียบเกี่ยวกับการแถลงข่าวของสมาชิกค่ะ
โดยจะพิจารณาว่าควรมีการกำหนดบทลงโทษด้วยหรือไม่
ถ้าหากมีการแถลงข่าวในสภาที่เป็นข้อมูลที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริง หรือว่าไม่เหมาะสมค่ะ ต้องต้องกราบเรียนท่านประธานชวนนะครับท่านประธานสภาเพราะท่าน
ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของกรรมธิการเด็กนะครับที่เป็นผู้พามาใช่ไหมครับ
ที่ไม่เหมาะสมเมื่อวานนี้ขอน้อมรับผิดที่ไม่รอบคอบปล่อยให้มีเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้น
และยืนยันว่าจะไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะคะ
ให้สสลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบถึงกรณีดังกล่าวค่ะ
เพราะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเรื่องอัปยศเลยนะคะ
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ตำรวจสนบางโพก็ต้องดำเนินคดีข้อหาอนาจาร
รวมถึงความผิดตามพระราชบัญญัติการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ด้วย
เดี๋ยวต้องติดตามดูกันต่อว่ากรณีนี้ตกลงเนี่ยจะต้องดำเนินการยังไงกันบ้างนะคะ